จะชวนไปทำบุญนิดนึงเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม มิถุนา วันดิบวันดี
นึกว่าจะลาบวชอีกแล้ว เอาไม่ใช่ไม่ใช่
สามมิถุนาคือวันดิบวันดีแม่ตั๊กสิริพรของเรา
พาไปเที่ยวกรุงเก่าเออนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตะเวนเข้าวัดไหว้พระทำบุญ
เจอปรากฏการณ์แบบอึ้งเฮ้ยเกิดขึ้นมาได้ว้าว
อัศจรรย์ เดี๋ยวจะพาไปเล่าให้ฟัง ช่วงนี้พี่ตั๊กเจอบ่อยนะ
แม่ตั๊กเราเจอของดีอะไรเป็นการเติมบุญค่ะ
เติมใจให้มันอิ่มเอมไปเลยสำหรับพี่ตั๊กของเราไปเติมบุญกันหลายวัดเลย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งวัดใหญ่ชัยมงคลวัดพนันเชิงวรวิหาร
คุณผู้ชมดูบรรยากาศเอาเถอะโอ้โหแม่ตั๊กลงรูปไว้ในไอจี
ขณะที่ชมวัดคืออากาศเนี่ย ร้อนสิคะจะกลัวอะไร ร้อนละ
อุเลยค่ะแต่สีหน้าเจ้าตัวโอ๊ยสดชื่นเหงื่อเต็มผมก็ไม่เป็นไร
แม่ยังสวยอยู่อิ่มบุญกันไปไหว้พระเดินชมวัดชมโบราณสถานนะคะ
รอบไปเลยก็ต้องมีการถ่ายภาพเขาเรียกว่าชักภาพไว้นิดนึง
เป็นที่ละลึกนะคะแชร์ในโซเชียลจ้ะปรากฏว่ามีสิ่งที่ทำให้อัศจรรย์ใจ
คือภาพถ่ายที่ออกมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพถ่ายนะ
มันมีแสงเงาสะท้อนแบบแปลกออกมา โอ้นี่เหรอ
แบบว่าเป็นแสงสะท้อนของแสงเนี่ยมันมันไม่น่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ใช่
เหมือนกรอบพระใช่ไหมสาธุ เออนะคะ เออจริงๆก็เหมือน
คุณผู้ชมบอกเลยว่าอันนี้สาธุสาธุเก้าเก้าจริงนะคะ
ภาพที่ออกมาเนี่ยคุณผู้ชมมันอัศจรรย์ใจจริงดิฉันเคยไปเที่ยวนะ
หลายครั้งถ่ายรูปออกมาก็หลายทีไม่เห็นจะติดแบบนี้บ้างเลย
คืออันนี้พี่ตั๊กบอกว่ามันคล้ายกับกรอบรูปพระคุณผู้ชมว่ายังไง
คล้ายไหมเป็นยังไงกดหนึ่งคล้าย กดสองแอบเหมือน ค่ะ กดสาม
มีเลขไหม มีไหมอะรอจดอยู่อะ อุ้ย ขนลุกคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องขนลุกมันยังไม่หมดอีกภาพหนึ่งเป็นไง
ภาพที่สองก็มีเหมือนกันแม่ตั๊กเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าเออ
หรือมันจะแบบเป็นคล้ายกับเสียงองค์อนันตนาคราชหรือเปล่า
เอามาเทียบกันจะไหนไหนไหนลองเอามาเทียบกันจะสิ
ว่าเหมือนจริงหรือเปล่าคือด้านซ้ายมือเป็นเสียงองค์อนันตนคราช
ที่วัดทรงกุศลในอายุทยาคุณผู้ชมว่ายังไง

จมูกแล้วก็ปากเลยอะพลอย
พี่ตั๊กบอกว่าเห็นแบบนี้ฉันขนลุกเลย แต่แต่แต่วัดอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ไปใช่ไหม ยังยัง
นะคะ ขึ้นรูปเป็นอย่างนี้ก่อน ถ่ายติดก่อนเหรอ พี่ ผิดมันอัศจรรย์ใจไหมล่ะมันเหมือนมีแบบว่า
ไปหน่อยไหมแม่ ไปหน่อยไหมที่เนี่ย ให้เห็นแบบนี้ เออต้องไปแล้วแหละ มาขนาดนี้ไป
ขนลุกค่ะเพราะพี่ตั๊กเห็นไม่รีรอตรงดิ่งไปที่วัดทรงกุศลเลย
เพื่อกราบไหว้เสียรองค์อนันตนาคาราช
คือเหมือนเขาอยากให้ไปหาอะไรแบบนี้อันนี้
แต่ว่าไม่ใช่ว่าใครไปแล้ว

อันนี้แม่ตั๊กเนี่ยก็เอามาเล่าให้ฟังก็แล้วกันคุณผู้ชม

ก็เคยไปกับพี่ฝนด้วยเหมือนกัน ไปทำสกู๊ป
พูดนี่ไงถามถึงตัวเลขตัวเลขก็มาเลย

นั้นงวดก่อน งวดก่อนงวดก่อนแล้ว
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ออกในงวดนี้นะ
พี่ฝนธนสุนทรก็ไปจ้ะคุณผู้ชมจ๋าดูซะก่อนจุดทูปไหว้สาแล้ว
ไหว้สาอีกนะคะนี่มีการพวงถวายน้ำนะคะ

หลิวอาจริยา สุดยอดไปเลย เออ บอกแล้วว่าไปหลายคนวัดนี้เขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆ หลิวอาจริยาเขา
ขอฟีดรูปนิดนึง ในมือหลิวนั้นมีลอตเตอรี่นะคะคุณผู้ชมฉันแบบตาดีมากทำไม อุ๊ย
เดี๋ยวก่อนนะภาพเนี่ยมันตัดกรอบไปที่แบบ ไม่ก็เมื่อสักครู่มันไหลลงมาฉันดูอยู่ ฉันติดตามแฟนด้อมบันเทิงไทยรัฐ โอ้
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเรื่องนี้มันขนลุกจริง
เห็นไหมล่ะลอตเตอรี่เลข๒
แป๊บนึงนะซูมได้ไหมซูมซูม สายตายาวป่านนั้นเลยเหรอ
ซูมไม่ได้ คุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยไปถามหลังไมค์ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปถาม
หรือคุณผู้ชมจะมาใกล้ๆที่หน้าจอก็ได้ช่วยซูมหน่อยก็ได้ แคปไปก็ได้นะคะ
คุณผู้ชมไปต่อดีกว่านะคะส่วนดาราสาวท่านนี้ที่เรียกว่าเศรษ
ฐีนีไปแล้วสวยและรวยมาก ปังมากจริง
วุ้นเส้นวิริธิภามีความเชื่อเช่นเดียวกันเธอเดินทางสายมูเตลูแบบจริงจังเลยนะ
คือแบบไม่มูอยู่ไม่ได้จริงในยุคนี้
ล่าสุดวุ้นเส้นค่ะกราบไหว้ขอพรขอความปังจากแม่ลักษมี
พระแม่ลักษมีต้องเข้าแล้ว
องค์นี้เป็นองค์ที่เธอสร้างไว้เมื่อปีที่แล้วที่วัดไผ่เงินโชตนาราม

คราวนี้ขอให้ธุรกิจปังอลังการยอดขายหนึ่งร้อยล้านเขาตั้งเอาไว้
คราวนี้วุ้นเส้นค่ะจะสมหวังดั่งใจหรือเปล่า
กลายเป็นเศรษฐีนีหรือไม่ที่รวยแล้วรวยอีก
มีเงินร้อยล้านพันล้านไปเลยไหมต้องมาลุ้นกันนะ
ที่สำคัญคือต้องทำมาหากิน
เป็นนักธุรกิจง่ายคือขายเซรั่ม

ที่สำคัญเขาลงคลิปเยอะมาก
ในการประชาสัมพันธ์ในการแบบว่าตัดต่อคือตั้งใจทำคลิป
คือเรือนขวัญจะบอกว่าทำมาหากินด้วยขอด้วยก็ส่วนหนึ่ง

ไม่อยากจะเมาคือฉันไปกับคุณหญิง ไม่อยากจะเมาแต่

เอาพูดตรงตอนแรกวุ้นเส้นที่ฉันอยู่กับนางมาตั้งนาน

แต่พอมาทำธุรกิจแล้วก็ได้ร่วมหุ้นกับคุณหญิงปณิตา

จำได้ไหมที่เราเลยเคยเล่าข่าวพญานาคองค์ดำอะ

คือตอนนั้นน่ะคือมันเกิดเหตุอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเหมือนแบบ
ความเชื่อนะคะเหมือนเราไปทำอะไรสักอย่างผิดพลาด
แล้วปรากฏว่าโรงงานไฟไหม้ทั้งโรงงานเลย

ไปขอองค์ดำพญานาคองค์ดำปรากฏว่ามันฟื้นกลับมาหมดเลย ไง
แล้วที่เขาทำแบบต่อยงต่อยอดมาออกรายกงรายการต่างนานามันได้จริง
เรื่องราวของการมูเตลูเนี่ยมันเข้าแล้วออกยากอย่างที่หลายคนบอกเลย
เพราะอะไรมูแล้วชีวิตมันปังมูแล้วชีวิตมันดีขึ้น
อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็จริงแต่เราเห็นได้จากหลายคนในวงการบันเทิงที่ชีวิตเขาดีขึ้น
พลิกจากหลังมือมาเป็นหน้ามือได้เลย